คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พลทหารหนุ่มเสียงดีชินชินวุฒิกันบ้างดีกว่านะคะ
จะฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบยี่สิบแปดปีไป
เมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งนอกจากจะได้ร่วมทำบุญกับบรรดาครอบครัวแล้วก็แฟนคลับนะคะ
ที่สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีกันแล้ว
ก็ยังเป็นปลื้มกับเค้กก้อนโตที่สาวลิลลี่พันธิลาหวานใจ

ล่าสุดหนุ่มชินจะมาถ่ายละครทีมงานก็จัดเตอร์ไพรส์ฉลองวันเกิด
พร้อมกับพี่ตู่นันทิดาดีว่าตัวแม่ของเมืองไทย
ที่เกิดเดือนเดียวกันก็ทำเอาทั้งคู่เนี่ยเป็นปลื้มสุดๆเลยล่ะค่ะ ดีครับได้มีโอกาสไปทำบุญนะครับก็จริงๆแล้วเป็นไอเดียของแฟนๆครับ ที่ที่เขาก็อยากจะได้ร่วมทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความสุขมากครับจริงแล้วเหมือนเราเราไปตรงนั้นแล้วเรา
เราได้ความสุขมากกว่าคนที่เราให้อีกนะ
เป็นการฉลองวันเกิดที่ดีครับ ดีครับก็มีเค้กก็มีสเค้กเซอร์ไพรส์ ก้อนโตมากเลย
มันใหญ่มากผมตกใจมากเลยฮะโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเป็นเค้ก
น่าจะเป็นเค้กที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยได้มาแล้วครับชีวิตนี้ครับ
คือสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดในชีวิตเลยคือครอบครัวมีความสุข
จากนี้นักร้องหนุ่มก็ได้ชี้แจงอีกประเด็นนึงนะคะ
เกี่ยวกับการรับงานในวงการบันเทิงที่พักหลังเจ้าตัวเนี่ยโผล่รับงานอีเวนต์
และงานแสดงถี่ยิบจนถูกมองว่าได้รับอภิษฎมากกว่า
พลทหารคนอื่นอื่นหรือเปล่านะคะซึ่งประเด็นนี้หนุ่มชิ้นก็ตอบเหมือนเดิมนะคะ
ว่าการรับงานในวงการเนี่ยผู้บังคับบัญชาดูตามความเหมาะสมทุกครั้ง
พร้อมกับออกตัวว่าทุกงานที่รับไม่ได้ส่งผลกระทบกับงานหลักในกรมอย่างแน่นอนค่ะ
ชินเองก็เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าทางกรมเรียกกลับเมื่อไหร่เนี่ยถ้าถ่ายงานอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยกลับทันที ใช่แล้ว
ซึ่งก็เป็นการยืนยันแบบนี้ในทุกครั้งของชินชินวุฒิเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม
คือจริงแล้วไม่ว่าจะอยู่ในกรมหรือนอกกรม
ตัวเขาเองก็ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติเหมือนกัน
แต่จะอยู่ในฐานะไหนสถานการณ์ไหนมากกว่านะคะ